สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ

วันนี้อยากจะมาพูดคุยกับอาจารย์อย่างเป็นทางการมาก

ยังไม่มีใครเคยสัมภาษณ์อาจารย์เลย

คนบอกว่าอยู่ดีก็มาเป็นหมอดู

ไปจบอะไรมานางถึงมาเป็นหมอดู

อาจารย์แนะนำตัวหน่อยว่าอาจารย์

ทำงานอะไรยังไงบ้าง อ๋อ
จะเรียนจบ มาสอง สองระดับนะคะ ค่ะ

สังคมวิทยามนุษยวิทยาม.

ก็คือสื่อสารการท่องเที่ยวและบันเทิง

แต่ระหว่างทางที่จะเป็นสองปริญญาที่
เราจะไม่ได้ศึกษาต่อ เนื่อง ก็ยังบินไปเรียน ค่ะ
ภาษาที่เมลเบิร์นออสเตรเลีย

แล้วพอกลับมาช่วงนึงก็ไปเป็นแอร์โฮสเตจ

ช่วงหนึ่งก็เบื่อเบื่อก็เลยตัดสินใจ

แล้วก็ภาษาเหนือนี่คือฟังออกอยู่แล้ว
ได้สี่สำเนียง ภาษาอีสานก็ฟังรู้เรื่อง
แสดงว่าอาจารย์ก็มีแบบว่าการใช้แบบภาษาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยใช่ไหมคะ
แล้วทำไมอาจารย์ถึงเบื่อการเป็นแอร์โฮสเตสทำอยู่กี่ปี นั่นดิ
ตอนเป็นแอร์โฮสเตจเป็นอยู่ แปด ปีค่ะ

แต่ว่าเราเห็นช่องทางในการทำ ธุรกิจเราก็อยากโตไปมากกว่านี้เนาะ อืม ค่ะค่ะ
ก็ทำธุรกิจก็เลยบินไปทำที่สวีเดน ปรากฏว่าก็โดนคดโกง โดนหลอก
ก็แทบหมดตัว เหลือค่าตั๋วเครื่องบินบินกลับครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ปอเนี่ยเคยทำธุรกิจแล้วก็โดนโกงมาก่อน
คนที่ดูอยู่นะแล้วรู้สึกว่าตัวเองท้อแท้ผิดหวังเนี่ย
อาจารย์ปอนะคะว่าคนเราชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องมีแบบฝ่าฟันกันบ้างใช่ไหม
ไหนเล่าจุดเปลี่ยน ที่มาของนางฟ้าปีกหักตกลงมาแล้วเป็นยังไงฮะ แล้วกลับมาเป็นยังไง
จุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเอาเป็นว่าก่อนหน้าเราจะไปนะชีวิตเราดีมาก
เราเป็นทั้งพิธีกรผู้ประกาศด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของกรมหม่อนไหม
คือใส่ชุดไทยเดินแบบนี้แหละ เออแล้วก็รู้สึกชีวิตมันโอเคมันมี เกียรติ อา ค่ะ
แต่ว่าวันหนึ่งที่เราเลือกอะไรผิดไปนิดนึงเนี่ย นิดเดียวจริงๆอืม
พอเราตัดสินใจทำธุรกิจตัวนี้แล้วเราก็ต้องบินไปอยู่ที่นู่นด้วย
พอบินไปอยู่ ปรากฏพอเราโดนโกงซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลับมาเมืองไทยปุ๊บค่ะ
เราก็อยากจะกลับไปเป็นแอร์อย่างน้อยได้มาอีกหนึ่งภาษาคือ Swedish ค่ะ
พอเราเข้าไปคุยกับสายการบินเดิมเนี่ยยังไม่ทันเข้าไปถึงปากประตูเลย
ก็โดนเพื่อนเบรกแล้วช่วงนี้เขาเอาคนออกไม่ต้องมาหรอก
เราก็เลยรู้สึกว่ามันขาดกำลังใจไปซะทุกเรื่องเลย
ก็เลยไปเปิดร้านสะดวกซื้อ ค่ะ ก็โดนลูกน้องโกงอีกสามรอบค่ะ อืม
สามรอบ ตัดสินใจขายขาดทุนมากกว่าครึ่ง
ชีวิตจุดเปลี่ยนจากการทำธุรกิจเป็นยังไงคะ?
เปลี่ยนชื่อก็แล้วดีขึ้นนิดนึงเปลี่ยนเปลี่ยนลายเซ็นก็ดีขึ้นนิดนึง ค่ะ
เริ่มมองหาเบอร์โทรศัพท์แล้วเขา เปลี่ยนกันนี่ช่วงนี้ ครับ
ศึกษาก่อนเลยศึกษาเสร็จก็เข้าไปถึงศาสตร์ถึงตัวถึงตัวอาจารย์ศาสตร์ด้านนี้
แล้วท่านก็ให้คำแนะนำที่ดีแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราได้รับคำแนะนำแล้ว
แล้วก็มาศึกษาด้วยตัวเอง และเปลี่ยนเบอร์ ค่ะ
นับจากวันนั้นค่ะไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องญาติรอบตัวเนี่ย
ถูกเปลี่ยนเบอร์มาหมดแล้ว แล้ว ทำให้เรารู้สึกว่า ค่ะ
การเปลี่ยนเบอร์เนี่ยนอกจากตัวเราดีขึ้น
คนสนิทของเราคนที่เรารู้จักทุกคนเนี่ยก็เปลี่ยนเบอร์แล้วเขาดีขึ้น
ก็เลยทำให้เราเกิดความมั่นใจและจะศึกษาศาสตร์นี้เข้าไปจนลึก
แล้วปัจจุบันอาจารย์ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ปัจจุบันนะคะก็เป็นนักเขียนเกี่ยวกับตัวเลข ศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ ค่ะ
ทั้งแมกกาซีนธรรมดาและแมกกาซีนออนไลน์ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาทำอาชีพต่างๆเนี่ยเราเทรดหุ้นมาตั้งแต่
แล้ว อืม ครับ ค่ะก็ ว่าได้ได้คลุกคลีได้มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ทุกทุกอย่างที่ทำเนี่ยใช้ชื่อนางฟ้าเลขลิขิต แปลว่า นี่มาจากการที่เราเคยเป็นนางฟ้ามาก่อนไหมอาจารย์ ใช่ไหมเป็นนางฟ้ามาก่อนก็ ใช่ค่ะก็เคยเป็นแอร์ไง แล้วเราเราเราก็รู้สึกตัวว่าจริง ๆ จะตั้งชื่อว่า

ก็เลยเป็นนางฟ้าเลขลิขิต ตอนนี้ไม่หักแล้ว

กลับมาแข็งแกร่ง หลายคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะ

อาจารย์ใช้เลขอะไรบ้าง

คู่แรกของอาจารย์คือ สามสอง อ้าวจดกันใหญ่ เดี๋ยว อืม

แล้วตามด้วยเลขสองสี่เป็นคนที่เจรจาน่าฟัง เป็นเมตตามหานิยมลักษณะว่าเป็นความน่ารักสดใสด้วยในตัว ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่ามีแต่ความเล้าใจเซ็กซี่อะก็ยังมีความน่ารักด้วยค่ะ เจรจาดี
แล้วก็ตามด้วยเลขคู่ต่อไป ก็คือ สี่สี่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจารย์จะเป็นคนที่ช่างสังเกตหัวไวฉลาดพูด แล้วก็รู้วิธีในการนำเสนออะไรก่อนอะไรหลังนะ คะค่ะครับ
ค่ะมาแล้วเป็นคนที่คิดไวทำไวบางทีนะ พูดไวปากสั่นแต่เสียงไม่มาก็มี
คือคิดไวพูดไว คิดไวทำไวค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารข้อมูลเป็นคนอินเทรนด์มาก ตลอด
ชอบไอทีมากอะไรออกมาใหม่ ชอบภาษาด้วยใช่ไหมอาจารย์
นี่อยู่แล้วเพราะว่าเราเกี่ยวข้องกับงานภาษามาตลอดค่ะ
แล้วคู่ต่อไป ตื่นเต้นกันละสิ สองคู่
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งคืออะไรคะอาจารย์
ก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาเป็นนางฟ้าลิขิตเนี่ยถึงแม้ตอนเป็นแอร์อยู่ก็ยังไม่ได้มั่นใจขนาดนี้นะ
แต่พอวันนี้มั่นใจมากไม่ว่าจะพูดจะขำจะหัวเราะอะไรนี่อุ้ยกล้าอ้าปากเต็มที่
เป็นคนที่มั่นใจค่ะแล้วก็เป็นคนที่คิดต่างจากคนอื่น
แต่สามารถนำมาขมวดรวมให้เป็นเรื่องที่ดีได้ นะคะ ค่ะ

ทุกอย่างที่ที่ในตัวเราไม่ว่าจะ เป็นความมีเสน่ห์ด้านการพูด ค่ะ
ความไวในความคิดความรู้จักพูดเนี่ยสุดท้ายเราปิดด้วย หนึ่งห้า
เป็นเลขของความน่าเชื่อถือ เป็นการ present ถ่ายทอดด้วยการมีปัญญา
และเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะ
มีคุณธรรมจะไม่เอาเปรียบใคร
และที่สำคัญผู้ใหญ่อุปถัมภ์จนทุกวันนี้ค่ะ
ดีมากเลยหนึ่งห้านะปิดท้ายกันไป
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นคู่เลข
ในมือถือของอาจารย์ปอนางฟ้าเลข

นี่คือเปิดดวงอาจารย์เลยนะเนี่ย

เดี๋ยวเลขนี้นะจะต้องกลายเป็นล็อกล็อกแล้วแพ้
อาจารย์จะขายไหมคะเบอร์นี้คะอาจารย์
เบอร์นี้ไม่ขายค่ะ
ว่าใครอยากจะใช้คู่เลขแบบอาจารย์บ้าง
อย่างนี้มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ?
ก็ใช้คู่เลขแบบอาจารย์ ถือว่าเป็นเลขดีสำหรับอาจารย์
แต่ถ้าสำหรับท่านอื่น คู่เลขอื่นก็ต้องเหมาะกับเขามากกว่า
เหมาะกับอาชีพด้วยถูกไหม เพราะคนทุกคนไม่ได้ทำอาชีพเหมือนกัน
คนทุกคนไม่ได้ลักษณะนิสัยเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเรามาดูเบอร์ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นะ
ถือว่าเป็นท่านที่โชคดีมากที่ได้ดูในวันนี้นะคะ
มาดูท่านแรกค่ะคุณเจนะคะอาชีพเป็นเกษตรกรค่ะ
หมายเลขนะคะอาจารย์ หกเก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหก ค่ะ
เบอร์เกือบดีนะคะ เกือบดีตรงที่ว่าเปิดมาด้วยเงินทอง อ๋อ
เป็นคนที่เงินเข้าดีมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนว
น่าจะเป็นการทำเกษตรรุ่นใหม่ยุคใหม่เนาะ
แล้วก็หนึ่งห้ามีขั้นตอนในการวางแผนใช้เวลาในระยะเวลา
ในการเก็บเกี่ยวอะไรเนี่ยมีการวางแผนไว้อย่างดี อืม
ความจริงอย่างที่เราบอกเป็นเลขดีเป็นเลขสติปัญญา
แต่เนื่องจากว่า ห้าสิบ เนี่ยอยู่ในเบอร์ ศูนย์ อยู่ใน เจ็ด ตัวหลัง ค่ะ
อาจจะทำให้พลังเลขของเบอร์นี้อ่อนเบาลงไปนะคะ
แต่ปิดท้ายห้าหกเนี่ยทรัพย์สินดีมีผู้เมตตากับเรา
แล้วเราก็เป็นคนที่เก็บเงินได้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ
เบอร์นี้ก็เลยบอกว่าความจริงแล้วก็เกือบจะดี

แต่ยังดีที่สุดติดตรงศูนย์ นะคะ ใช่ไหม อ๋อ
เอาล่ะแต่จริงก็ถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้สึกว่ามันส่งผลเสียอะไร

อีกหนึ่งเบอร์นะคะคุณผู้ชมคุณเนิร์ฟนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ หก หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด สี่ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
คุณเนิร์ฟเอ่อต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามีทั้งเรื่องลบเรื่องลบและเรื่องบวก เรื่องบวกก็ คือว่าเป็นคนอืม
ที่สร้างสรรค์ชอบ ทำความรู้จักกับคนในบริษัททำความรู้จักกับคนข้างนอก เป็นพันธมิตรที่ดีของใครต่อใครนะคะค่ะ ครับ
เป็นสาวเฮฮาปาร์ตี้ เป็นคนที่สวยมีเสน่ห์พอควรเลย
แล้วก็การทำงานดีผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์รักใคร่เราดีนะคะ
แต่มันจะมามีจุดเสียตรงนี้แหละ แปดสี่ นะคะ

เรื่องของคดีความเรื่องของเอกสาร
ถ้าเกิดไปเผลอเซ็นอะไรให้ใครค้ำประกันให้ใครเนี่ย
ก็ให้ระวังไว้ว่า มีโอกาสจะเดือดร้อน ค่ะ ค่ะ
อย่าไปค้ำประกันให้ใครง่ายจนเกินไปนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นลงขึ้นศาลไปนี่เรื่องใหญ่เลยนะจะบอกให้

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ

ถ้าเกิดอยากจะติดตามอาจารย์ปอทางช่องทางอื่นเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
ตอนนี้ยังไม่อยากให้ติดตามอะอยากลา
ได้เลยเต็มที่
อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ที่เป็นกำลังใจมาจนถึงทุกวันนี้
ปีเต็มแล้ว อาจารย์ก็มานั่งเทปดู
นั่งเทปดูโอ้โหเจ็ดสิบสี่เทป
ที่ติดตามกันมานะคะ กำลังใจมีอยู่ทุกวันจันทร์ ครับ
ดีใจที่ทุกวันจันทร์ได้ตื่นมานั่งตรงนี้
แล้วก็ขอบคุณพิธีกรผู้ประกาศทุกท่าน

แล้วทำให้รูปแบบของรายการเป็นไปในทางที่

ขอบคุณผู้บริหารไทยรัฐ ขอบคุณช่างภาพ ขอบคุณทีมกราฟิก

ที่ให้โอกาสของเรามานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ

อาจารย์ปอได้ทางช่องทางในโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอด้วยนะคะ

ขอบคุณ อาจารย์นะคะ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณที่นำเรื่องราวดีๆมาบอกให้เราได้ ทราบเป็นข้อมูลความรู้อืม
แล้วก็ถือว่าให้กำลังใจกันทุกเช้าแบบนี้ด้วยนะคะครับ